โอ้โห สวยงามมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม ดอกพญาเสือโคร่งหรือว่าซากุระเมืองไทยที่เราร่ำลือกันว่าสวยงามประดุจดังว่าอยู่ญี่ปุ่นยังไงอย่างนั้น
แต่คุณผู้ชมค่ะบอกไว้ก่อนใครที่จะมาเที่ยวช่วงนี้นะคะอาจจะเป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะคะที่พญาเสือโครงจะเบ่งบานปลายฤดูหนาวแบบนี้ค่ะ
รุณสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วนะคะผู้ฟังเพลงเพราะๆแบบนี้แยกให้ออกด้วยนะคะว่าหมอกหรือควัน
ถ้าขึ้นภาคเหนือหรือว่าอีสานตอนบนช่วงเช้าแบบนี้อาจจะมีเบาะบางบ้างเล็กน้อยยังไงก็ขับรถด้วยความระมัดระวังกันด้วย
แต่ต้องเตือนกันค่ะช่วงนี้สภาพอากาศจะเปลี่ยนอีกแล้วนะคะตอนที่ผ่านมาสองสามวันอุ่นขึ้นเดี๋ยววันนี้พรุ่งนี้ อุ่นเนี่ยจะจางไปแล้วจะเริ่มหนาวขึ้นแล้วนะคะ
สิ่งที่ตามมาก็คือมีฝนด้วยดูกันหน่อยค่ะพื้นที่ของประเทศไทยจะต้องเจอกับสภาพอากาศอะไรกันบ้างนะคะ
ภาพถ่ายดาวเทียมนี้นะคะก็จะทำให้เราได้เห็นว่าพื้นที่ไหนยังคงมีเมฆปกคลุมอยู่
ถ้าดูจากภาพณเวลานี้นะคะจะมีภาคใต้ประปรายเล็กน้อยแต่ว่าก็จะเกิดเป็นช่วงๆนะคะที่จะมีฝนตกลงมานะคะ
และพรุ่งนี้ก็จะมีฝนด้วยเหมือนกันนะคะบริเวณไม่ใช่แค่ภาคใต้ด้วยนะคะเดี๋ยวให้ดูกันอีกครั้งหนึ่ง
มาดูอุณหภูมิกันก่อนนะคะเช้านี้กรุงเทพมหานครก็อยู่ประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก องศาเหมือนเปิดแอร์สบายๆไม่ต้องพึ่งเสื้อกันหนาวได้
แต่ว่าตอนบนนะคะทางแถบอีสานบนหรือว่าเหนือบนเนี่ยก็หนาวแล้วนะคะก็ประมาณสักสิบห้าองศาหลายพื้นที่ก็ยังคงจะต้องเฝ้าระวังอยู่
แต่พรุ่งนี้ค่ะลมหนาวจากจีนจะแผ่ลงมาอีกนะคะก็ทำให้ภาคเหนือภาคอีสานอุณหภูมิจะลดต่ำลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียส
ส่วนกรุงเทพภาคกลางภาคตะวันออกอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส
ก็เตรียมเสื้อกระหนาวมาใส่ให้ตัวเองอบอุ่นขึ้นอีกครั้งหนึ่งได้ค่ะ
ฝนดูจากโมเดลนี้นะคะคุณผู้ชมก็จะเห็นว่าสีฟ้าที่ปกคลุมเนี่ย
ส่วนใหญ่แล้วอยู่ทางตอนล่างของประเทศคือแถบภาคใต้แล้วก็อ่าวไทย
เพราะว่าลมตะวันออกเนี่ยนะคะพัดมาแรงขึ้นก็ทำให้ฝนมากขึ้นด้วย
ส่วนฝนจะตกก็คือตั้งแต่แถบจังหวัดชุมพรระนองลงไปเรื่อย
แต่โดยส่วนใหญ่แล้วจะตกในทะเลเห็นไหมคะกลุ่มสีแดงส้มนั้นคือค่อนข้างตกหนักใช้ได้เลยนะคะ
แล้วพอขึ้นฝั่งก็สลายลงไปและยังมีฝนตกที่ภาคเหนือแถบแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ด้วย
วันพรุ่งนี้ยี่สิบเก้านะคะคลื่นนะคะก็ส่วนใหญ่จะแล้วอยู่ที่แถบจังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป
สูงประมาณหนึ่งถึงสองเมตรก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังเพราะว่าฝนมาลมมาคลื่นก็มาด้วยเหมือนกันนะคะ
แต่คุณผู้ชมค่ะเวลาอากาศเปลี่ยนแปลงแบบนี้ไม่ค่อยหนาวที่ผ่านมาแล้วใช่ไหมคะ
สิ่งที่ผู้ที่เขาดีใจก็คือพ่อแม่พี่น้องที่ปลูกกาแฟค่ะเพราะอะไรคะ
เพราะว่าหน้าหนาวเนี่ยดอกกาแฟไม่ค่อยบานนะคะก็เลยทำให้พืชผลการเกษตรเขาไม่ค่อยดี
แต่ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยอุ่นขึ้นนะคะก็เลยทำให้มีฝนตกลงมาด้วยนะคะอากาศมันเปลี่ยน
เกษตรกรผู้ปลูกกาแฟเลยบอกโอ้โหตอนนี้นะดอกกาแฟนี่เริ่มบานแล้วนะคะ
แต่วิธีการของเขานะคะในช่วงที่ผ่านมาตอนที่หน้าหนาวจะจัดเนี่ยนะคะ
ทำให้ดอกกาแฟเนี่ยนะคะบางต้นเนี่ยไม่มันเหลืองอะค่ะใบมันเหลืองออกดอกน้อย
เจ้าของสวนก็ต้องใช้วิธีพ่นสเปรย์ไอน้ำทำฝนเทียมให้กับกาแฟ
มันถึงทยอยออกดอกแล้วก็เก็บเกี่ยวผลผลิตได้
เอาไปจำหน่ายให้ทันฤดูกาลก็เป็นการแก้ปัญหานะคะ
แต่ว่าหลังจากนี้นะคะอุณหภูมิก็จะเปลี่ยนแปลงอีกรอบหนึ่งแล้ว
อย่างไรก็ตามก็ต้องปรับตัวกันไปตามสภาพอากาศแล้วก็ป้องกันเอาไว้ล่วงหน้า
อีกปัญหาหนึ่งที่ต้องรีบแก้ไขก็คือเรื่องฝุ่นละอองไม่ใช่แค่กรุงเทพนะคะ
เมืองใหญ่ในภาคอีสานอย่างขอนแก่นก็มองดูแล้วเนี่ยเห็นเลยว่ามีฝุ่นนะคะ
ปกคลุมอยู่บางบางมันคือฝุ่นละอองขนาดเล็กค่ะ
ที่เกิดจากการเผาต่อสั่งข้าวเผาอ้อยชาวบ้านบอกได้รับผลกระทบนะคะ
บางคนเนี่ยรู้สึกได้ เพราะว่ามีโรคระบบทางเดินหายใจกันอยู่แล้วด้วยเหมือนกันก็
รู้สึกได้เป็นพิเศษนะคะก็ถ้าเป็นไปได้นะคะทางผู้สื่อข่าวนะคะ
ฝากมาบอกว่าอยากจะให้เกษตรกรเนี่ยงดการเผานะคะ
ใช้วิธีการฝังกลบแทนเป็นการลดปัญหามลพิษด้วยนะคะ
ก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะไม่ใช่เพียงแค่ปัญหาเผาต่อสั่งข้าว
หรือเผาขยะเท่านั้นนะคะเรื่องของอุตสาหกรรมการสัญจรใช้รถใช้ถนน
ก็มีผลกันทั้งนั้นเลยนะคะส่วนเรื่องของการท่องเที่ยว
เราก็คาดหวังนะคะว่าจะกลับมาท่องเที่ยวได้อย่างสบายใจดีเหมือนเดิม
ก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันทุกภาคส่วนและถ้าหากจะขับรถสัญจรไปในที่ที่คดเคี้ยว
ไปในที่ที่หมอกควันเนี่ยก็ระมัดระวังกันด้วยนะคะ
เดี๋ยวจะเป็นอันตรายก็เป็นห่วงเป็นใยทุกท่านดิฉันลาไปก่อนแล้วกันนะคะ
อยากจะถ่ายรูปสวยแล้วสวัสดีค่ะ